ต่อเนื่องเลยนะคะถ้าเกิดว่าจะอยู่กันที่เรื่องอาหารการกินแล้ว
ก็ไปให้สุดค่ะ ชอบทานกันไหม ครับ
เขาบอกว่าทีเด็ดเลยนะคะสืบต่อกันมารุ่นสู่รุ่น
เป็นเจ้าของร้านพี่นีเล่าให้เราฟังบอกว่า
เกือบสิบปีแล้วแล้วตัดสินใจกลับมาทำร้านก๋วยเตี๋ยวปากหม้อขายที่บ้านเกิด
ในตำบลย่านซื่ออำเภอเมืองอ่างทองนะคะพร้อมกับเห็นไหม
มีการตกแต่งร้านสไตล์วินเทจนะคะในบรรยากาศแบบท้องทุ่งทุ่งนาแบบนี้นะคะ
อยู่กับธรรมชาตินี่แหละดีสุดนะคะไว้ต้อนรับลูกค้าแล้วก็นักท่องเที่ยวค่ะ
พี่นีเล่าต่อบอกว่าก๋วยเตี๋ยวปากหม้อย่านซื่อเนี่ยมีให้เลือกห้าไส้สำหรับการรับประทานนะคะ
ก็คือไส้กุ้ยช่ายไชโป๊ถั่วไส้หน่อไม้ไส้ธัญพืชข้าวโพดแล้วก็ไส้หมูเด้งนะคะ
ส่วนน้ำซุปเนี่ยก็มีสองรสชาติก็คือต้มจืดกับต้มยำรสแซ่บคุณเลือกเอานะฮะ
ก็เลือกต้มจืดได้นะฮะ
ส่วนตัวแป้งมีให้เลือกสามชนิดเหมือนกันคือ
แป้งเท้ายายม่อมแป้งข้าวเจ้าแป้งมัน
นำมาผสมกับน้ำเปล่าแล้วก็คนให้เป็นเนื้อเดียวกันนะคะ

นำไปนึ่งบนฝาหม้อต้มน้ำเดือดร้อนแล้วก็ใช้ผ้าขาวบางเห็นไหม
รองปากหม้อแบบเมื่อสักครู่จากนั้นก็จะได้แผ่นแป้งเหนียวนุ่มน่ารับทาน
คุณดูสินะคะห่อแล้วก็ได้สดใหม่ชามต่อชามทุกวันนะคะ

อย่างที่บอกน้ำซุปแบบต้มจืดกับน้ำซุปแบบรสแซ่บต้มยำนะคะ
เลือกเอาเลยนะคะขายชามเท่าไหร่สี่สิบบาทเท่านั้นแหละเห็นไหม
คุณภาพวัตถุดิบดีมากเลยนะคะดูสิ
อ่านมาถึงต้นนี้แล้วดิฉันพยายามอ่านเร็วเพราะอะไรรู้ไหม
กลัวน้ำลายกลัวสำลักน้ำลายนะคะ
ท่านใดผ่านมาที่จังหวัดอ่างทองนะคะแวะไปชิมได้นะคะก๋วยเตี๋ยวปากหม้อย่านซื่อ
ร้านตั้งอยู่ที่หมู่ที่สี่ตำบลย่านซื่ออำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองนะคะ
แล้วก็เปิดให้บริการทุกวันไม่มีวันหยุดด้วยตั้งแต่เก้าโมงเช้าเรื่อยไป
จนถึงสี่โมงเย็นก๋วยเตี๋ยวปากหม้อย่านซื่อจ้ะ
ต่างจังหวัดของอร่อยเยอะมาก อ่างทองก็ไม่ไกลนะเราขับรถไป แป๊บเดียว